ปลุกยามบ่ายขยายความสุขได้ดีมากเลย
เมื่อกี้ขอบคุณหนุ่มแดนเซอร์ด้วย
โอ้โหวันนี้เรียกว่าคุณผู้ชมได้จัดเต็มแน่นอนนะคะ
มีคำถามอะไรถามถึงพี่จิน
จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกหรือเปล่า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

ค่ะ ให้หายใจก่อนได้บอก อะไรนะ
พี่จินบอกว่าหายใจก่อนได้บอก คือเป็น

เพลงดาวติ๊กต๊อกค่ะ

ติ๊กต๊อกทำไมถึงเป็นดาวติ๊กต๊อกขึ้นมาได้คะคุณจินตลา
ก็คือตอนนี้นะคะก็เป็นกระแส TikTok ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่
ก็จะอัดคลิปลง TikTok ก็เล่น TikTok

ผู้ชายคนนึงที่สำหรับเพลงนี้นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่คบกับเรามานานเนี่ย
ก็คบมาหลายปีแล้ว ใครคะ
ใครคะ อ๋อในในเพลงค่ะ

ทีนี้ก็จีบกันไปหลายปีแล้ว
ทำไมไม่ไม่ไม่ขอแต่งงานสัก
ไม่แสดงความชัดเจนสักที
เหมือนแบบรอแล้วรออีกอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดว่าเขาไม่กล้าพูดบอกรักแบบตัวต่อตัว อืมค่ะ
เขาก็อัดคลิปลงติ๊กต๊อกบอกก็ได้
อินเทรนด์ตลอด คือจริงๆนะคุณผู้ชมลองสัง
ดังแล้วเอามาทำเป็นเพลงแล้วมันก็ดังปังเข้าไปอีกตลอดเลย

ทรงผมโอ้โหเป็นทรงจินตลาภูลาภจริงๆนะคะ

อันนี้หนูก็ลองเปลี่ยนมาเยอะแล้ว

พอหนูลองเปลี่ยนดูตอนช่วงโควิดอะ

ไม่ไม่เหมือนไม่น่ารักเหมือนพี่จิน
จินตลาคนเดิมต้นฉบับ
คือต้องผมบ๊อบแล้วก็มีหน้าม้า
แต่จริงพวกเราเองก็เคยเห็นที่พี่จินมีการถ่ายแบบแฟชั่นแฟชั่น
แต่อันนั้นเขาทำเอาไม่ได้ไว้จริง
แล้วคิดอยากจะลองทำไมต้องไว้หน้าม้า
หลายคนถามมามันมีเหตุผลอะไรไหมที่ทำไมจินตลาต้องไม่

เราจะได้เห็นหน้าผากของพี่จิน
หน้าม้าแตกแล้วอะนะ หัว ได้อยู่

หน้าผากเฮงรับทรัพย์พี่จิน
บ่เมงบ่เมงเอองามอยู่หน้าขาวหนูมันสูงหนูเลย

หนูได้ได้ได้เอาหนูปิดสักกัน หนูไม่มั่นใจค่ะ ค่ะ สวยอยู่ น่ารักอยู่
เมื่อสักครู่บอกเลยว่าเป็นที่แรกในรายการของเรา
วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการถ่ายเพลงนี้ โอ้โห
แล้วก็ที่จะออกอากาศก็คือน่าจะเป็นวันที่เก้า

อันเพลงเนี่ยเห็นเพิ่นว่ามันสิเป็นอันเรื่องตลกนิดนึงอะค่ะ

ก็ก็พระเอกเอ็มวีก็น่าจะหล่อค่ะ
แล้วนางเอกก็น่าจะสวยอยู่

ไม่ค่ะเพราะว่าหนูซิงค์อย่างเดียว

เขาไปถ่ายที่ขอนแก่นก็น่าจะได้พระเอกอยู่ทางขอนแก่น
จะบอกว่าพี่จินอยู่ในวงการบันเทิงนานมากนะ
จะบอกว่า ลืมตาตื่นขึ้นมาก็คุณแม่ก็เปิดเพลงพี่จินแล้ว อะนะแตงโม แตงโม อะคุณพูดเราคุณลองพูดแตงโม สามครั้งโดยไม่ใส่จังหวะได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้มันต้อง แตงโมแตงโมแตงโมอยู่มา นานอยู่มาหลายยุคใหญ่หลาย ค่ะ แตงโมแตงโม แตงโม เออ ค่ะ แตงโมแตงโมไม่ได้ แตงโมแตงโมแตงโมโมไม่ได้ เออ
ใช่แตงโมแตงโมแตงโมเออ
เคยได้ยินข่าวเสียหายของพี่จินเลย
มีแต่ข่าวดีเรื่องราวดีของพี่จินตลา
เอาจริงเคยเจอข่าวที่มันรู้สึกว่ากระทบกระเทือนจิตใจ
หรือว่าร้ายแรงกับชีวิตบ้างไหมที่อยู่ในวงการมาพี่จิน
ก็มีอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราตอนแรกๆหนูก็ยังรับไม่ได้
แต่ตอนนี้มันก็นานมาแล้วเพราะหนูก็มีอะไรเยอะแยะเข้ามา
ทั้งปัญหาแล้วก็ดีแล้วไม่ดีอะไรอย่างนี้ ก็คือ

ใช่ค่ะหนูก็เริ่มจะชินแล้วหนูก็เข้าใจว่า
การที่เราจะเป็นคนของคนสาธารณะ ก็น่าจะยอมรับแล้วก็ เข้าใจ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วมีข่าวอะไรไหมที่แบบว่าโอ้โหมันไม่ไหวเหลือเกิน
พูดไม่จริงอะมันฉันไม่ได้แล้วต้องออกมาแก้ข่าว
อะไรอย่างนี้มีไหมที่แบบเราแบบจำจนทุกวันนี้
ของหนูนี้จะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแก้ข่าว
ก็คือว่าพอเป็นก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป
ค่ะแต่ว่าสำหรับเรื่องเสียใจของหนูส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคุณแม่มากกว่า
เรื่องข่าวที่มันอะไรก็เข้าใจเข้าใจทุกเรื่อง ค่ะ
เรื่องเศร้าไปมาเรื่องมูเตลูกันบ้าง
เขาบอกว่าที่จินตราภูลาภดังได้ถึงทุกวันนี้
เพราะว่าเดินสายไปบนบานสารเก่าทุกเพลงจริงไหมคะ
จริง ตอบ จ้า ใช่ อะอะ
นี่คือเกือบจะใช่ทั้งหมด
ความเชื่อที่หนูเชื่อนะคะหนูก็เชื่อ
เพราะว่าหนูเชื่อว่าการทำดีทำชั่วอะไรเนี่ย

แล้วการที่เราจะมาถึงจุดนี้แล้วเป็นแบบนี้
ก็น่าจะมีบุญเก่าหรือว่าอะไรหนูก็มีความเชื่อ
แต่ว่าทีเนี้ยหนูก็จะแบบไม่เชื่อจนจนที่แบบจะต้องงมงายอะไรมากมาย อืมค่ะ
แต่ว่าหนูก็จะดูว่าถ้าหนูปฏิบัติแบบไหน
หนูก็น่าจะได้ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ข้างในเรา ก็ ก่อนจะออกเพลง ค่ะ ค่ะ
หนูก็มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ ช่วยค่ะจะ ช่วย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนที่แบบเจาะจงเป็นพิเศษไหมคะ
อย่างสมมุติแบบเพลงเพลงเต่างอยอย่างนี้

หรือว่าเพลงอื่นก่อนหน้านี้อย่างเพลงที่มันดังมากอย่างนี้

ตอนนั้นหนูก็ยังเด็กอยู่หนูก็ยังไม่ได้เกิดปฏิหารอะไรมากมาย
หนูก็ออกผู้ใหญ่พาออกเพลงก็เพลงติดก็ติดไป
แต่พอมาพักหลังนี้มันแปลกๆสำหรับตัวหนูก็คืออย่างเพลงเต่างอย
เพลงเตางอยมันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะ
เพราะว่าหนูไม่ได้คิดเลยว่าหนูจะออกเพลงเตางอย
ก็คือเพลงนี้จะมาโดยบังเอิญโดยที่มีคนไปถูกหวย
แล้วก็มาบนให้หนูไปลำแก้บน

ถูกลอตเตอรี่แล้วหนูก็ไปรำแก้บนในงานนี้
แล้วคราวนี้เขาก็มาแชร์กันแล้วบอกว่าเพลงนี้เพราะก็ค่ะ
จากนั้นหนูก็ยังมีความเชื่อว่า น่าจะเป็นท่านพญาเต่างอย
ดนให้หนูได้ไปหาท่านไหม
พอพอมันเกิดปฏิหารแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้ว
หนูก็เชื่อว่าหนูจะต้องไปสักการะบูชาต่อเนื่อง
แล้วก็เชื่อเชื่อว่าท่านคงผลักดันให้หนูไปในสิ่งที่ประสบความสำเร็จ
แล้วส่วนตัวพี่จินเองนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่แบบ เป็นพิเศษไหมคะ เป็น พิเศษ ไหมคะ?
ก็ส่วนใหญ่หนูก็จะเชื่อเรื่องการปฏิบัติกับพ่อแม่พี่น้องหนู อืมโอ้โห

คุณพระคุณเจ้าสิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามมาตามมาว่า
เมื่อเราทำสิ่งดีกับพ่อแม่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
งานของเราก็เชื่อเชื่ออย่างอื่นก็เชื่อเรื่องพระเจ้า
เชื่อเรื่องอะไรสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ

ถ้าสมมุติทะลุร้อยล้านขึ้นมาพี่จินจะแก้บนยังไงดี
แก้บนในติ๊กต๊อกดีไหมหรือยังไง หรือยังไง

คือเพลงนี้มันก็ไม่ได้แปลปรากฏว่าให้เป็นสถานที่เนาะ

ถ้าเกิดว่ามันเกิดมีความปฏิหารเกิดขึ้น
หนูก็ว่าอาจจะเป็นดวงของหนูนี่
ยังไม่ได้ถึงเวลาที่แฟนเพลงจะจะต้องลืม

พระเจ้าคงจะสร้างให้เราเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็จะมีความเชื่อแต่หนูก็จะทำความดี
แล้วก็ปฏิบัติประมาณนี้ค่ะ
พูดถึงเรื่องความเชื่อนะคะ
เห็นบอกว่าคุณจินตลาไปเนี่ย
เคยให้เลขเด็ดแฟนคลับเนี่ยถูกกันทั้งประเทศเลยจริงไหมคะ
เลขเด็ดเนี่ยหนูก็จะไม่ค่อยซื้อหวยอะไรมากไม่
สลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะ ไม่ค่อยซื้อแต่ว่า หนูนี่พูดเล่น
ส่วนใหญ่หนูจะพูดเล่นแบบเข้ามาขอหวยหน้าเวที
แบบมั่วเอาขอลอตเตอรี่หน่อยเอาขอตัวเลขเด็ดหน่อย
ใช่สมมุติหนูบนหนูลำอยู่หน้าเวที

หนูก็จะบอกซื้อไปเลยหาเจ็ดยกตัวอย่าง
เขาก็จะไปซื้อแล้วเขาถูกยกตัวอย่างนะคะ

งั้นเอางี้งวดนี้ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ
ขอเลขเด็ดน้ำแน่พี่จินงวดนี้
งวดนี้หนึ่งสิงหาพี่จิน

ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่ถืกเดี๋ยวเพิ่นสิมาถล่มบ้านหนู
ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบค่ะตอบค่ะติ๊กตอกค่ะ
บ่ต้องให้หนูเว้า เออ
ไม่รู้นะแต่มีท่าอย่างนี้แล้วนะ

เรื่องตัวเลขไม่รู้ไม่รู้
ต้องหรอกค่ะเดี๋ยวเกิดมันไม่ถูกแล้วมันจะไม่ดี
แต่เรื่องผลงานดาวติ๊กต๊อกเนี่ยรู้แน่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ติดตามได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ?
ค่ะเพลง TikTok นี้ก็เข้าไปใน YouTube นะคะ

นะคะลองฟังดูเพราะเป็นเพลงหนึ่ง
นะคะนี่ค่ะช่องทางติดต่อคุณจินตราได้หมดเลยนะคะ
ขออย่างเดียวห้ามยืมตังค์เนาะ จ้ะ
โอ้นะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจินตลาภูลาภด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ม่วนซื่นกันมากนะ ขอบคุณค่ะ